จริงๆผมว่า สิบสี่ วันเราค่อยดูตัวเลขกันอีกที
ได้ฮะว่ามันสามารถไปได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ถ้าทุกคนของร้านทำผมพร้อมใจกันทำอะฮะมีมาตรฐานเดียวกันนะผมว่า
ผมก็เชื่อว่ามันจะสามารถปลดล็อกไปทำอย่างอื่นได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ

แต่คุณไม่บอกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณแนะนำ

มันเลยมีผู้ประกอบการหลายรายเนี่ย

ดแล้วมันทำให้เรารอดได้ครับ รีบทำเถอะครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงท้ายสัปดาห์วันนี้ขอเป็นเรื่อง
ของอาชีพต่างนะคะหลังจากที่เริ่มค่อยคลายล็อกดาวน์
มานะคะแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นต้นรายการไปอันนั้น
คือแน่นอนว่าความพร้อมมากน้อยเนี่ยแล้วแต่เลยนะคะ
ว่าแต่ละที่จะเตรียมความพร้อมมากน้อยแค่ไหน

ในส่วนของการแถลงข่าวของสบคนะคะคือจากส่วนกลางเนี่ย
เหนือจากเรื่องของผู้ป่วยนะคะ
เรื่องของตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับอาการเจ็บอาการป่วยการรักษาแล้วเนี่ยนะคะ
มีการพูดถึงตัวเลขที่ก็ต้องเก็บสถิติเรื่องของสถานประกอบการนะคะ
ว่าหลังจากที่มีการผ่อนปลนในระยะแรกไปแล้ว
มีสถานประกอบการที่ปฏิบัติตามที่รัฐวางกรอบเอาไว้มากน้อยแค่ไหน
แล้วมีกี่แห่งที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการนะคะ
ซึ่งในกรณีที่ไม่ได้ปฏิบัติตามมาตรการ
คือบางทีจะบอกแบบรวบไปเลยก็ไม่น่านะ
ว่าแบบอ๋อเขาไม่ทำตามที่รัฐกำหนด
แต่จริงแล้วเนี่ยความพร้อมของแต่ละที่มีแตกต่างกันอยู่หลายแบบ
แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่

นอกส่วนของเมืองบ้างในแต่ละจังหวัดนะคะ
วันนี้ที่เราเลือกคุยเนี่ยนะคะเราเลือกคุยสองอาชีพก่อนค่ะ
คุณผู้ชมคะสองอาชีพที่ ผ่อนคลายไปแล้ว
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าความพร้อมของแต่ละคนเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
สายแรกนะคะเราจะคุยกับนายกสมาคมวิชาชีพช่างทำผมไทย

ดรสมศักดิ์ชลาชนค่ะดรสมศักดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอมขวัญ สวัสดี
หน้าตายังสดใสอยู่แสดงว่าไม่ค่อยลำบากหรือเปล่าคะชาลาชน
คือจริงต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ในในความคิดของผมที่ผมทำงานมา สี่สิบ ปีเนี่ย ค่ะ
ผมรู้สึกว่าวิกฤตอันนี้มันเป็นโอกาสที่ดีกับอาชีพผมด้วยซ้ำไป
นึกออกไหมฮะซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็เราก็ดีใจดีใจอย่างหนึ่งว่าเราเป็นหกอาชีพยังไงคะ
สิ่งที่สถานที่ที่เข้าไปนั่งอยู่ในใจผู้คนที่อยากให้เราเปิด
แล้วเราก็เป็นอาชีพแรกเลยที่ได้เปิดในเฟสแรก
อันเนี้ย แล้วทำไงอะต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าเมื่อเปิดแล้วเนี่ย
เราจะสร้างมาตรฐานอย่างไร อันเนี้ยอันเนี้ยน่าสนใจที่สุดนะครับคุณจอมขวัญครับ จริง
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ คืออย่างนี้คือจริงๆแล้วที่มีมาตรการมาเนี่ย
ช่างทำผมร้านทำผมเองเนี่ยเอ่อเรื่องไฮเยียนเรื่องสุขลักษณะ
เรามีมา สามสี่สิบ ปีแล้วนะครับคุณจอมฝันในสมัยก่อนเนี่ยในอดีตเนี่ยค่ะ
ต้องเรียนให้ขอขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับจะได้จะได้รู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้น
กับมาตรการอะไรเท่าไหร่ร้านทำผมนะครับ คือในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่าค่ะ
ช่างทำผมต้องใส่แมสจำได้ไหมฮะ สมัยก่อนจะเป็น barber แล้วใส่เสื้อกลาว
แล้วก็ช่างทำผมเนี่ยจะต้องถูกตรวจปอดทุกปีนะครับ นะฮะช่างทำผม อืม
จะต้องตรวจปอดทุกปีเพราะว่าตอนนั้นจะมีเรื่องโรคเรื้อน
กับเรื่องโรควัณโรค นึกออกไหมฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยแล้วก็ในร้านทำผมเนี่ย ค่ะ
ก็จะมีโถไอแอลกอฮอล์ที่ตัดผมเสร็จก็ต้องไปไปช่องแช่ แล้วก็ กระทรวงสาธารณสุข
นะฮะอนามัยท้องถิ่นเนี่ยจะสตริกมากเลยช่วงนั้นช่วงที่ผมเป็นช่างใหม่
จะต้องมีบัตรช่างแต่ระยะหลังมาเนี่ย สิ่งพวกนี้มันหย่อนยานลงไป
คุณจอมขวัญครับทีนี้ตอนนี้พอมันมีเหตุการณ์อย่างนี้โรคระบาดเกิดกลับมาอีกทีเนี่ยค่ะ
แต่ทีนี้ค่ะอย่างในช่วงแรกเนี่ยถ้าเราพูดถึงร้านเสริมสวยร้านตัดผมเนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นเหมือนกับสิ่งที่ทำแบบเร็วนะคะก็จะตัดสระใดแบบนี้นะคะ
ยังไม่ต้องไปถึงกับทำสีดัดผมหรืออาจจะมีอย่างอื่นที่เพิ่มเติมขึ้นมา
แต่ประเด็นก่อนจะไปถึงอย่างอื่นเอาเอาแค่ที่รัฐยอมให้ในช่วงแรกก่อนนะคะ
สมศักดิ์ก็คือว่าเรียนเข้าใจถูกไหมว่าความพร้อมของร้านขนาดเล็กขนาดใหญ่
จุดที่ตั้งเป็นร้านในเมืองร้านในชุมชนกับร้านที่อยู่รอบนอกออกไป
คืออาจจะแตกต่างกันก็ต้องยอมรับว่าคือเพราะตลาดก็คือคนละตลาดกัน
อาจจะแบบใกล้บ้านคนกันเองทั้งนั้นโอ้โหไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น
มันเพิ่มต้นทุนแล้วแบบแล้วแบบนี้ค่ะคือในส่วนของวงการทำผมเนี่ย

ต้องเรียนให้ทราบว่าในบ้านเราเนี่ยร้านร้านเนี่ยมันมีสี่ไซส์สี่ขนาด
การที่เข้ามาในอาชีพเราเนี่ยตอนนี้สังเกตไหมว่าคนที่ไปรอรอเงินเยียวยา
คือคนต่างที่อาชีพที่ไม่ได้ลงทะเบียนนึกออกไหมฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าเราเปลี่ยนอาชีพกันง่าย
คุณจอมขวัญจะเห็นว่าบางทีเนี่ยช่างทำผมเนี่ยพอไปลงทะเบียนเอาเอาเยียวยาเนี่ย
เพราะว่าคุณเปลี่ยนมาเป็นอาชีพช่างทำผมแต่คุณไม่ได้ไปลงทะเบียนไว้ไง
ครับ อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังก่อน
ทีนี้ร้านเล็กๆเนี่ยพอร้านเล็กๆเนี่ยพอมาตรการที่เขาบอกว่าต้องมีเจลมีแอลกอฮอล์
จะต้องมีการลงทะเบียนก่อนแล้วก็ก่อนลูกค้าเข้ามาหรือว่าจะต้องรักษาความสะอาดเนี่ย
บางทีร้านเล็กเนี่ยเขาอาจจะไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย
ตรงนี้ก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองเนี่ยอาชีพช่างตัดผมเนี่ยถ้าเราตัดผมอย่างเดียวเนี่ย
รายได้จริงเนี่ยมันได้มาจากระยะเวลานานขึ้น

นี้แต่เราก็เข้าใจมาตรการของภาครัฐก็คือว่าเขาไม่ต้อง
ช่างทำผมทุกท่านนะครับต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าที่เขาไม่ให้เราทำเคมีทำสี
ทำอะไรพวกนี้เนี่ย หมายความว่าเขาต้องการให้คนหนึ่งคนเนี่ย
เมื่อออกไปแล้วเนี่ยเปิดประตูให้อากาศมันโปร
ละอองฝอยต่างๆของเชื้อโรคมันจะได้ไม่คาอยู่ในในนี้นะครับ
ถ้าช่างทำผมเข้าใจเรื่องตรงนี้แล้วก็จะไม่ไม่ไม่โวยวายว่า
ทำไมให้ฉันทำแค่นี้อะไรอย่างนี้ครับ อ่า
จริงอันนี้ขอถามในแง่ของธุรกิจนะคะ
ส่วนใหญ่แล้วรายได้ที่ได้เป็นเนื้อเลยของร้านทำผมเนี่ย
มันอยู่ที่ตัดสะใดหรือมันอยู่ที่การทำเคมีต่างคะ
อยู่ที่การทำเคมี คือลูกค้ามาอยู่นานเท่าไหร่อ่า

เข้าใจเข้าใจค่ะเพราะฉะนั้นคือเบื้องต้นที่เปิดให้ทำแค่นี้
ซึ่งเราเข้าใจรัฐนะคะแต่เบื้องต้นเปิดให้ทำแค่นี้
มันเหมือนกับแค่พอประทังดีกว่าไม่มีรายได้เข้าร้าน

ถูกต้องผมว่าภาครัฐเนี่ยเขากำลังเขากำลังเป็นห่วงร้านเล็กๆนะครับ
นี่เรียน ตรงๆและแล้วก็ทางพวกเราเองสมาคมเองก็เข้าใจอืม
แล้วก็เราที่เขาอยากให้เปิดเนี่ยเพราะว่าอยากให้ตัดผม
แลกค่าใช้จ่ายไปก่อนแลกรายได้ไปก่อน
นี่คือนี่คือเราเป็นห่วงคือร้านเล็กเนี่ยน่าจะมีความสุข
แต่ว่าต้องอยู่จะต้องมีความสะอาดปลอดภัยนะครับ ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติในช่วงระยะที่สองซึ่งสัปดาห์หน้าคงชัดเจนค่ะ
รสมศักดิ์คำถามก็คือว่าดิฉันไม่แน่ใจว่ารัฐคิดอะไรอยู่นะคะ
แต่ดิฉันลองเดาสมมุติว่าระยะที่สองอาจจะเปิดให้อยู่ในร้าน
ในระยะเวลาที่ยาวขึ้นอาจจะทำเคมีจะดัดจะทำสีใดก็แล้วแต่เนี่ยคิด
คิดว่ามันมีผลกระทบต่อเรื่องของสุขอนามัยเยอะไหมคะ
คือมันก็อาจจะเพิ่มอีกสักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงอย่างนี้
มันต่างกันมากเลยเหรอคะ คืออย่างนี้คืออย่างนี้
คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเขาเปิดให้เราในเฟสแรกคือวันที่สาม
แต่วันที่สิบวันที่สามอีกสิบสี่วันจากวันเนี้ยถึงวันที่สิบเจ็ดเนี่ย ถ้าร้านทำผมไม่มีปัญหาอะไรเลย ค่ะ
ผมว่าเขาก็เปิดให้เราขยายเวลานึกออกไหมฮะอันนี้เป็นการทดลอง
แต่เราอย่าเพิ่งโวยวายเราเราคิดว่าอีกสิบสี่วันเนี่ยเราต้องต้องการ์ดอย่าตก
เราจะต้องดูแลให้ได้ ทีนี้ ถ้ามาพูดถึงเรื่องในแง่ของเคมีที่เราคุยกัน ค่ะ
คุณจอมขวัญครับ เคมีเนี่ยไอ้พวกแอมโมเนียไอ้พวกแอไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ย
เป็นตัวฆ่าเชื้อโรคด้วยซ้ำไปนะครับ

จริงมันไม่ได้เกี่ยวกันว่าไอ้ทำสีทำเคมีมันมีเชื้อโรค
แต่ว่ามีนิ่งของภาครัฐคือไม่ต้องการให้คนเข้ามาแช่อยู่ในร้านนาน
อ่าใช่ไหมคือลดการสัมผัสลดความใกล้ชิดนั่นแหละหลักการเดิม

เนี่ยผมอยากจะให้อยากให้กระจ่างตรงนี้จริงๆเพราะว่าตอนนี้ช่างทำผมโวยวายมากเรื่องตรงนี้
แต่ผมผมเข้าใจว่าภาครัฐเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เข้ามาอยู่อย่างนี้นานๆนะครับ
ค่ะเดี๋ยวลองถามเพิ่มเติมดรสมศักดิ์แบบนี้ค่ะ
ว่าถ้าลองเอาเอาทั้งใจรัฐซึ่งดรสมศักดิ์เข้าใจอยู่แล้ว
แล้วก็เอาใจคนที่เปิดร้านทำผมแม้กระทั่งเป็นช่างในร้านเนี่ยนะคะ
คือถ้าเอาสองใจนี้มานั่งคุยกันจริงแล้วสัปดาห์หน้าเปิดได้ไหมคะ
คือถ้าสมมุติทำทุกอย่างตามแบบแผนหมดแต่แบบขอเปิดอีกหน่อยได้ไหม
เพราะรายได้มันอยู่ตรงเคมีอะ
ผมว่าได้ ผมว่า ได้ เพราะว่าผมก็มองดูแล้วเนี่ย อ่า
อย่างผมเนี่ยนะตัวผมเองเนี่ยผมมีร้านสิบเจ็ดสาขา อ๋อ
สาขาอยู่ในห้างหมด ตอนนี้ผมเปิดได้สาขาเดียวคือสแตน
ณรงค์คือสาขาทองหล่อ นอกนั้นผมต้องไปรอห้างเปิด แล้วตอนนี้ภาครัฐเองกำลังประชุมกันทุกวัน ค่ะ
เพื่อจะเปิดห้างวันที่สิบเจ็ดนี้ครับ อื
แล้วทางทางทางกรมเนี่ยเขาจะส่ง
ส่งเรื่องพวกนี้เข้าไป ซึ่งตอน นี้เราเราเรายังไม่ได้เข้าไปถึง อืม
ก็ไปคุยตรงนั้นแต่ว่าด้วยความที่ว่ากติกามาตรการออกมาแล้ว
เราก็กรมนู้นกรมนี้ก็จะส่งไปแล้วเราก็โอเคแล้วเขาก็ยำออกมาเป็นเรื่องเรื่องพวกนี้ครับ
มาตรการครับครับผม ถ้าถ้าสมมุติฉันลองเอาสมมุตินะคะเอาร้านที่ไม่ได้เป็นของตัวเอง
ไม่ว่าจะอยู่เป็นร้านเดี่ยวขึ้นมาเลยเป็นตึกขึ้นมา
หรือว่าอยู่ตามร้านห้องแถวแต่ว่าเป็นร้านที่ไปกับห้าง
เท่ากับว่าตอนนี้ร้านที่ไปกับห้างเนี่ยไม่มีตัวเลือกเลยถูกไหมคะ
ต่อให้เปิดแต่ ว่าถ้า อยู่ในห้างห้างไม่เปิดก็คือปิด เปิด ไม่ได้เลย
อ่า ใช่ แล้วห้างเล็กๆยังเปิดไม่ได้เลยครับเพราะว่าเจ้าของห้างเขากลัว
ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นทางห้างมีจดหมายมาเลยว่าขอความร่วมมือ
เพราะว่าภาครัฐยังไม่ให้เปิดเลย ในห้าง
เรียนขอถามเรื่องหนึ่งเพราะเห็นช่างผมก็บ่นให้ฟังเหมือนกันนะคะ
บอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นผู้ถ้าสมมุติเป็นผู้ชายนะคะ
แก้ปัญหาก็คือก็ไปซื้อแบตเตอเลี่ยนเองแล้วก็ให้คุณแม่พี่น้องแฟนตัดให้
คือ อันนี้เอาจริงนี่กลัวป่ะคะเพราะคนเขาเริ่มมีทักษะกันแล้วนะคะใช่ครับ
คือไอ้รายได้ที่เบื้องต้นเนี่ยอาจจะแบบหายไปเลยนะคะ ถูกต้อง
ฉะนั้นช่างทำผมจะต้องมีมาตรฐานจะต้องเรียนรู้ครับ
ลูกค้าสามารถจะเรียนรู้และผมก็เป็นคนสอนให้เขาตัดผมเองที่บ้านด้วยซ้ำไปในคลิปของผมอะ ฉะนั้น ค่ะ
ช่างทำผมเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาตลอดเวลา
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้ผมถึงจะคุยว่า
ช่างทำผมจ๋าหลังจากวันนี้แล้วคุณจะต้องมีมาตรฐาน
มาตรฐานอะไรมาตรฐานฝีมือคุณต้องมีแล้ว
แต่ในยุคเนี้ยตอนเนี้ยเชื้อโรคมาเนี่ยมาตรฐาน ไฮยีนเนี่ยสุขลักษณะคุณต้องมีแล้ว เนื้อออกมา ดรสม

ขออนุญาตปิดท้ายให้หน่อยปิดท้ายแบบนี้ค่ะ
ว่าถ้าสมมุติเรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่ไปคุยกับกรมอนามัยมา
แล้วบอกคนที่เป็นช่างผมร้านตัดผมเหมือนกันเนี่ยนะคะ
อะไรบ้างที่ต้องมีแล้วรัฐต่อให้มาตรวจกี่ที

แน่นอนทำยังไงก็ได้ให้อากาศข้างในมันโฟล
จริงๆร้านลมโชยบาร์เบอร์ดีกว่าร้านติดแอร์นะครับ
แต่ตอนนี้มันหน้าร้อนมากนึกออกไหมฮะ เรื่องที่หนึ่ง อ่ามันร้อน
ที่สองเนี่ยก็คือว่าการดูแลเรื่องความสะอาด
การใส่แมสเนี่ยต้องทั้งต้องใส่แน่นอนทั้งลูกค้าทั้งเรา
อันที่สามก็คือลูกค้าทุกคนเนี่ยที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำนะครับ
ควรจะต้องลงทะเบียน
เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดลูกค้าเกิดไปติดอะไรขึ้นมาเนี่ย
เราตามได้เพื่อส่งให้ภา ครัฐได้ อ่า

นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ซึ่งมันจะต้องมีมาตรฐานของของของช่าง
มาตรฐานของลูกค้าก็ต้องรู้ว่าตัวลูกค้าเองก็ต้องยอมรับด้วย
เพราะว่าเข้าใจว่าฉันจะไปทำผมเมื่อไหร่ฉันต้องได้ทำ
แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขามีวัฒนธรรมในการจองการจองตัดผมมาแล้ว
ต้องนัดกันก่อนนัดกันก่อนไม่เอาแบบไปไม่นั่งรอกันที่ร้านใช่ไหมคะ
แล้วก็ห้ามมานั่งรอกัน ต้องไม่มีที่นั่งรอ
เพื่อไม่ให้อากาศหายใจมันมันวนเวียนอยู่ในร้าน นะครับ ค่ะ
แล้วก็สองชั่วโมงช่วงนี้นะครับช่วงนี้สองชั่วโมงเสร็จ
แล้วก็เอาชุดใหม่เข้ามาใหม่
อันนี้คือวิธีปฏิบัติที่คุยกับกรมอนามัยตั้งแต่แรก
ขอให้ได้ประมาณนี้ไม่มีปัญหาหรอกร้านเล็กร้านใหญ่นะคะ
วันเนี่ยรอวันที่สิบเจ็ดเนี่ยผมมั่นใจว่าคุณได้ทำสีกันแน่

อย่าว่าแต่ใจร้ายเลยค่ะลูกค้าตอนนี้ก็เริ่มไม่มั่นใจหัวตัวเองเหมือนกันค่ะ
เชื่อไหมคุณจอมฝันดีใจมากตั้งแต่เกิดเป็นอาชีพช่างทำผม สี่สิบ ปี

เดี๋ยวยังไงถ้ามีปัญหาอะไรหรืออะไรติดขัดอีกที
รบกวนดรสมศักดิ์ใหม่ตอน นี้ขอบคุณก่อนนะคะได้ยินดี
ยินดีครับ ยินดี ครับ ขอบคุณนะครับ สวั สดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ชาบูค่ะร้านชาบูเป็นอีกแบบหนึ่งที่ มัน มันเปิดก็จริงนะคะคุณผู้ชม
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นภาระกว่าเดิมหรือมันเป็นช่องทางหาเงินที่กลับมาได้ใหม่สักครู่ค่ะ
คุณธนพันธ์วงชินศรีค่ะคุณธนพันธ์สวัสดีค่ะ

เป็นไงบ้างคะเปิดมา ปรับตัวกันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ลูกค้าเยอะครับ
เวลาบอกลูกค้าเยอะเนี่ยเอาเอาเฉลี่ยนะคะร้านร้านของของยี่ห้อเราเนี่ยนะคะ
รับ ได้สักวันละกี่เจ้าคะวันละกี่คนคะ
สมมุติคือโต๊ะรอบรอบหนึ่งผมจะมีประมาณสิบสี่โต๊ะอะครับ
ตอนนี้เราก็จะเหลือประมาณสิบโต๊ะ
คือเราจะเว้นระยะห่างโต๊ะละเมตรห้าสิบแล้วก็โต๊ะหนึ่งเราก็รับได้อยู่สองคน
ก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบคนต่อรอบเราเปิดวันละสี่รอบครับ
อันนี้ เราเปิด อ่ากำลังจะถามว่าคือเราแบ่งเป็นรอบชัดเจนหรือว่าแบบเฉลี่ยเอาเองคะ เราทำเป็นรอบ
เราเราแบ่งเป็นรอบเลยครับเราเปิดเป็นรอบเลย
ร้านร้านชาบูเนี่ยมีปัญหาเหมือนเหมือนกันไหมคะหรือว่าแล้วแต่ขนาดร้านแล้วแต่ลักษณะการขายของร้านชาบูคะ
จริงมันมีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าร้านชาบูเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นหม้อหม้อรวมกัน
นะครับก็คือนั่งนั่งได้โต๊ะหนึ่งสี่คนแล้วก็มีหม้ออยู่ตรงกลางค่ะครับแล้วก็
ตรงนี้เราก็จะมีปัญหาแต่สิ่งที่เราทำคือเราก็เลยมีหม้อที่เป็นเหมือนหม้อหม้อต้มมาม่าหม้อเล็กๆเนี่ย
แยกให้ลูกค้าขึ้นมาเป็นหม้อไฟฟ้า แล้วก็ทำฉากกั้นขึ้นมาครับ
ทำฉากกั้นรูปทรงซิกแซกเนี่ยเพื่อทำให้โต๊ะนึงสามารถรับได้สอง
เดี๋ยวนะคะโดยโดยทั่วไปก่อนที่จะเกิดเหตุโควิดเนี่ยนะคะเวลาเราพูดถึงโต๊ะของของร้านเราเนี่ยนะคะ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
ใช่ไหมคะทีนี้พอเปลี่ยนมามันเท่ากับว่า
เตาหม้อเดียวกันเนี่ยใช้ได้แค่หนึ่งโต๊ะหนึ่งโต๊ะหนึ่งหม้ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีเอ๊ะแล้วมันโอ้โหแล้วมันจะจัดร้านยังไงคะ
มันเพิ่มแบบเตาลอยขึ้นมาหม้อลอยขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คือเราต้องทำเป็นหม้อลอยขึ้นมาแล้วก็หม้อขนาดหม้อต้องเล็กลง
เพราะว่าพอเราใช้ตัวฉากกั้นขึ้นมาเนี่ยแล้วถ้าเราใช้หม้อใหญ่ตัวเดิมเนี่ย
มันจะไม่มีที่ให้วางของเลยเราก็เลยต้องลงทุนซื้อหม้อเหล็กขึ้นมาใหม่อีก
ครับผมโดยปกติแล้วถ้าเราพูดถึงร้านชาบูเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเหมือนกับแบบเตาเตา
ที่มากับโต๊ะหรือว่าร้านชาบูก็มีที่แบบเป็นเป็นหม้อลอยคะ

อืมค่ะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เวลาที่แบบเพื่อนๆในแวดวงชาบูเขาปรับตัวกันก็ก็ทำเหมือนที่เพนกวินเหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่เห็นมีใครทำที่เป็นหม้อเดียวอะครับ

คือตอนนี้หลายร้านยังไม่เปิดหลายก็จะใช้โต๊ะโต๊ะหนึ่งเลยกับลูกค้าคนหนึ่งเลย
ถ้าเราใช้ตามกฎภาครัฐที่มาตรการออกมาก็คือโต๊ะละคนเนี่ยหมายความว่าผมรับได้รอบรอบละสิบคน
ผมมีสาขาละยี่สิบคนเพราะฉะนั้นผมเปิดปุ๊บผมแทบจะขาดทุนทันที ถ้าผมทำตามนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเราก็เลยพยายามมานั่งดูว่าจะทำยังไงที่เรายังสามารถรับลูกค้าได้มากขึ้น
แต่ว่ามันก็มีต้นทุนเรื่องอุปกรณ์เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ก็เพิ่มขึ้นเยอะระดับหนึ่งครับ
คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะตอนที่ขายไม่ได้คุณธนพันธ์คือไม่ได้โทษนะคะเรียนถามแบบตรงไปตรงมาคือไม่ได้ปลดพนักงานเลยใช่ไหมคะหรือว่ามีบ้าง ไม่ไม่
ไม่ปลดเลยแต่เราเราจะเป็นให้พนักงาน Live without pay ครับ Live without pay ไป ก่อนทั้งบริษัทแล้วเราก็รีบทำ business model ใหม่ขึ้นมาจนตอนนี้เราเรียกพนักงานครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พนักงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับเงินเดือนเต็มทุกคนในเดือนที่ ผ่านมา อ๋อ อืม
แต่ทีนี้พอเปิดมาอย่างที่บอกไปเนี่ยนะคะพอเปิดมาก็คือ เอาจริงคือเข้าเนื้อใช่ไหมคะ
เข้าครับเข้า อ่า มันจะเข้าแบบนี้ไปเรื่อยหรือมันมันเข้าเฉพาะช่วงแรกคะ
ผมว่าน่าจะเข้าอยู่ทั้งสองเดือน ก็ขึ้นอยู่กับว่า คือถ้าถ้าร้านไปฝากกับการขายหน้าร้านอย่างเดียว ผมว่ายังไงก็เข้า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือเราก็พยายามหา business model ใหม่ขึ้นมาในช่วงหนึ่งเดือนนี้เลย
ซึ่งคืออะไรคะก็คือเพิ่มหม้อลอยเหรอคะหรือต้องทำอะไรอีกคะ
แล้วแพงไหมแพงไหมคะหม้อเนี่ยหม้อไปด้วยนะคะ
ละประมาณพันหนึ่งรวมหม้อด้วยรวมชุดชาบูกินประมาณสองสามคน
ซึ่งเราขายไปแล้วหลายพันหม้อมากครับ
เดี๋ยวนะคะคือถ้าสมมุติคนเขาซื้อไปชุดแรกพร้อมหม้อด้วยแปลว่าถ้าเขาสั่งจากของเราอีกเขาก็ไม่ต้องซื้อหม้อใหม่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เขาไม่ต้องซื้อหม้อแล้วครับแล้วเราก็ส่งให้ถึงหน้าบ้านเขาเลย
แสดงว่าช่วงที่ผ่านมาก็รอดเหมือนกันสิคะตอนที่ยังไม่ได้เปิดร้าน

เดี๋ยวนะคะตอนที่ไปเป็นหม้อกับอาหารเนี่ยเพิ่งมาเปิดตอนที่เขาคลายล็อกเนี่ยเหรอคะ
ไม่ครับผมเปิดตั้งแต่สัปดาห์แรก ก่อนอยู่แล้ว
โควิด ก็คือหลังปิดโควิดประมาณเราขึ้นประมาณหลังจากนั้นเจ็ดวันหรือสิบวันเนี่ยแหละครับ
แล้วก็ทยอยทำมาตลอดเวลาอยู่แล้วประมาณทำมาแล้วประมาณหกเจ็ดครั้ง

คือร้านขนาดเล็กกับร้านขนาดใหญ่
ตอนที่ค่อยคลายล็อกดาวน์มาเนี่ย

คะ

คือแบกต้นทุนค่าเช่าที่หนักมาก
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารับลูกค้ายังไง

เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเปิดยังไง

เพราะว่าตอนนี้เราก็ปรับตัวเป็นอาหารจานเดียวก็มี
เพราะฉะนั้นเราค่าเช่าที่ที่เขาแบกค่าพนักงานเขาจะน้อยกว่าเยอะ
แต่ประเด็นคือพอร้านที่มันเปิดใหม่
ตอนนี้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือโครงสร้างต้นทุนที่มันจะผิดเพี้ยนไป

ค่าบริหารค่าพนักงานกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม
แต่โอกาสการขายได้ยอดขายเนี่ยผมว่าจะหายไปประมาณ
เพราะฉะนั้นตอนนี้พอโครงสร้างต้นทุนผิดเพี้ยนอะ
สิ่งเดียวที่เจ้าของร้านสามารถทำให้ร้านอยู่รอดได้
ถ้าเขาไม่ปรับตัวคือเขาต้องขึ้นราคาอาหารให้กับลูกค้าเลย
ซึ่งมันก็คงไม่ได้คือคือมันเป็นทางรอดแต่คงเลือกใช้ลำบากไหมคะ
ขึ้นราคาเนี่ย ลำบากลำบากลำบาก
เพื่อหลีกเลี่ยงการขึ้นราคากับลูกค้า
คือเพราะว่าเพราะว่าพอมันขึ้นแล้วเนี่ยมันก็การตัดสินใจในการควักเงินของคนมันก็ยากนะคะใช่ไหมคะ

ไม่มีใครแน่ใจอนาคตตัวเองทั้งนั้นเลยตอนนี้

ทีนี้คุณธนพันธ์ค่ะถ้าสมมุติลองลองพูดในแง่ของคนที่เป็นเป็นธุรกิจชุดแรก
ที่ได้รับการผ่อนผ่อนปลนเนี่ยนะคะคำถามก็คือว่า
สิ่งที่ต้องการจากรัฐมีอะไรบ้าง
หรืออยากสะท้อนอะไรแทนคนที่อยู่ในธุรกิจเดียวกันบ้างคะ?
ผมเชื่อว่าตัวผู้ประกอบการไทยเนี่ยจริงๆพร้อมปรับตัวนะครับ
แต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ คือความชัดเจนจากการออกมาตรการของรัฐ
เพราะว่าสิ่งที่เราเจอก็คือว่าแม้แต่วันที่สามที่เราโดนบอกให้เปิดเนี่ย
ผู้ประกอบการร้านอาหารเป็นร้อยลายยังมาคุยกันเลยว่า
ตกลงเขาทำได้ทำไม่ได้เขาควรทำแบบไหน
เพราะว่ารัฐออกมาแต่บอกว่าห้ามทำ
แต่รัฐไม่ได้พูดว่าควรทำอะไรและมีตัวอย่างแบบไหน
รัฐไม่ได้มีคู่มือให้ผู้ประกอบการรายเล็ก

มันกลายเป็นว่าแล้วแต่ว่าใครจะมโนกันเองว่าอะไรที่มันสามารถทำได้ทำไม่ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่า
พอคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มที่อาจจะคิดไม่ออก
หรือเป็นผู้ประกอบการรายย่อยซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้ผิดที่เขา
พอเขาคิดไม่ออกเขารู้ว่าเขาเปิดขาดทุนเขาก็ยอมที่จะปิด
มันก็ยังเกิดปัญหาแรงงานที่ว่างงานอยู่
แล้วรัฐก็ไม่ได้มีตัวอย่างที่ถูกต้องมาเลย
หรือแม้แต่ว่าถ้ารัฐคิดเองไม่ได้
ถ้ารัฐแค่ช่วยนำผู้ประกอบการที่พอปรับตัวได้มาพูด
มาช่วยเขาพูดว่าไอ้นี่คือวิธีที่ถูกต้อง
ผมว่ามันก็จะเป็นตัวอย่างให้รายย่อยๆในการทำตามได้มากขึ้น
แต่พอรัฐไม่มีรัฐออกจากข้อห้ามมาเนี่ย

ตั้งแต่เปิดมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีร้านไหนที่เราพอรู้จักกันที่ถูกตรวจสอบไปแล้วโดยภาครัฐ
แล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่ผ่านอันนี้ผิดอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ?
ผมเห็นมีบ้างในที่เขาแชร์กันมาในไลน์ครับ
แต่ถ้าส่วนตัวเพื่อนผมเองเนี่ยยังไม่ค่อยมี
ต้องบอกว่าตอนนี้ร้านที่เป็นเพื่อนผมเองก็ ก็เปิดน้อย
ทยอยเปิดหรือเพิ่งเปิดได้แค่สองสามวันนี้เอง
คือทำไมทำไมถึงเปิดช้าคะ?
เพราะไม่ชัดเจนเหรอคะ
รัฐรัฐบอกก่อนวันที่สามแค่ประมาณสามวันครับ
เราต้องบอกว่าหลายร้านทุกวันนี้เราใช้แรงงานต่างชาติด้วย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแรงงานต่างชาติอย่างผมเอง
มีแรงงานต่างชาติร้อยคน
ตอนนี้ปัญหาผมคือแรงงานต่างชาติกลับประเทศไปเยอะมาก
แล้วพอรัฐจะสั่งให้เปิดเนี่ยแรงงานกลับมาไม่ได้

แต่ถ้าผมจะรับพนักงานใหม่ผมก็ไม่สามารถรับได้

แล้วก็ถ้าแรงงานต่างชาติกลับมาเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาเขาไว้ที่ไหน
ภาระหลายส่วนกลับมาที่ผู้บริโภค
หรือแม้แต่ร้านอาหารที่อยู่ในห้างเนี่ย
ถ้ารัฐไม่ได้มาช่วยแล้วบอกว่าให้ห้างเปิด
สิ่งที่ห้างรอทำคือคิดค่าเช่าเราเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ลูกค้าที่เข้ามาในห้างน้อยลง

เพราะฉะนั้นร้านที่เปิดในห้างยังไงเขาขาดทุน
ถ้ารัฐไม่เข้าไปช่วยคุยกับห้าง
สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะกลับไปที่ร้านค้าที่อยู่ในห้างต่อ
อาจจะไม่ใช่ร้านอาหารเป็นร้านค้าด้วยก็ได้

มันเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกครับ กับผู้ประกอบการ
เอาอย่างนี้ค่ะเรียนเชื่อว่าเอาอย่างนี้นะคะคืออันนี้ก็เหมือนเป็นเสียง
สะท้อนแทนเพื่อนในวงการเหมือนกันนะคะแต่ว่าเดี๋ยวส่วนในรอบที่
ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงปลายสัปดาห์หน้าจะเป็นแบบไหนเดี๋ยว
ยังไงก็ไม่รู้จะบอกอะไรก็คือเราก็รอฟังด้วยกันก็แล้วกัน
นะคะคุณธนพันธ์ แต่ยังไงเบื้องต้นวันนี้ขอบคุณก่อนนะคะ ครับผม
ที่เล่าปัญหาให้ฟังนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะการ ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าเข้มงวดกันไปเป็นเดือนนะคะแล้วอยู่ดีพอบอกเอาล่ะเราคลาย
รอบแรกมันทุกอย่างมันจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ใช่นะคะ
นี่เรายังไม่รวมถึงในแง่ของกรณีธุรกิจต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวด้วยซ้ำไปนะคะ
หรืออย่างเมื่อสักครู่นี้คือมิติของการที่ลูกจ้างหรือพนักงานเนี่ยเป็น
เป็นแรงงานจากต่างชาติซึ่งถ้าเขากลับประเทศไปกว่าจะกลับเข้ามา
อย่างน้อยก็ครึ่งเดือนนะคะคุณผู้ชมกว่าจะผ่านด่านต่างของไทยเข้ามาได้

แต่ทั้งหลายทั้งปวงค่ะในแง่ของสาธารณสุข
ความห่วงใยก็คือว่ายิ่งคลายก็มีความเสี่ยงที่ต้องรับ
แล้วถ้าคลายแบบรับไม่ทันก็มีตัวอย่างให้เห็นจากประเทศอื่นแล้วนะคะสักครู่ค่ะ
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier คอดี้ พลัส ถังเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ คุณผู้ชมคะเราคุยกันในมุมของสาธารณสุขบ้างนะคะ
เราจะคุยกับคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราช
พยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญท่านผู้ฟังทุกท่านครับ

เอาสิ่งที่อาจารย์กังวลก่อนเลยค่ะว่าในระยะสองมีอะไรต้องกังวลมากกว่าระยะแรกที่คลายล็อกไปไหมคะ
ปกติแล้วเนี่ยระยะสองเป็นระยะที่เราน่ากลัวมากกว่าระยะแรก ค่ะ
โดยประสบการณ์ของโลกใบนี้ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเมื่อร้อยปีที่แล้วเนี่ย
รอบสองเนี่ยเสียชีวิตมากกว่ารอบแรกเยอะรอบแรกคนส่วนใหญ่เนี่ยกลัว
แล้วก็เมื่อเข้าใจแล้วทุกคนก็จะร่วม
พอเริ่มผ่อนคลายขึ้นมาจะกลับมาควบคุมใหม่บางทีก็จะเริ่ม ต่อรองหรือบางทีการตัดสินใจก็จะช้าจนทั้ง
มาเป็นเยอะพอเป็นเยอะเกินศักยภาพของระบบบริการสุขภาพคราวนี้
ก็จะมีอัตราการเสียชีวิตที่เยอะ
นี่ถามว่าในเวลานี้สำหรับประเทศไทย
สิ่งที่ผมยังห่วงคือตอนนี้ตัวเลขเรายังดูดีนะครับ ค่ะ
ผมเชื่อว่าเราตัดสินใจเข้าสู่เฟสของการ
ผมเรียกว่าเฟสของการฟ้อนรำคือเฟสของการผ่อนคลายเนี่ย
เราเลือกจังหวะที่ค่อนข้างดี
แต่เพราะเอิญจังหวะที่เรื่องไปตรงกับระยะวันหยุดยาว
สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เลยมีการผ่อนคลายค่อนข้างเยอะ
อาจจะเยอะเกินกว่าที่ควรจะเป็นอย่างนี้เล็กน้อยก็แล้วกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผ่อนคลายกลับไปเรียบร้อย
ตัวเลขเราเริ่มขึ้นแล้วผมเชื่อว่าตัวเลขมันจะขึ้น
และผมพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อสองสัปดาห์ที่แล้ว
ทันทีที่ผ่อนคลายมันเป็นนอมและเป็นปกติ
จำนวนผู้ป่วยใหม่จะค่อยเพิ่มขึ้น
วันนี้เราเพิ่มขึ้นมาแปดรายนะฮะจากเดิมศูนย์ หนึ่งแล้วก็เป็น
แต่ถ้ามันจะขึ้นอีกแต่ขึ้นช้าแล้วเราก็เฝ้าติดตามมัน
ก็ยังไม่มีประเด็นสำคัญว่าอย่าขึ้นเร็วแล้วก็ขึ้นมาก
ถ้าพระได้ขึ้นเร็วขึ้นมากแล้วตัดสินใจช้า

แล้วก็มันจะเริ่มกลายเป็นคนไข้จำนวนเยอะ
สุดท้ายเราอาจจะเกินศักยภาพที่เราจะดูแลได้
ค่ะอาจารย์ค่ะถามแบบนี้เลยนะคะคืออาจจะเป็นมองแบบโลกมองโลกในแง่ดีมาก
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ของการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นได้
แต่ประเด็นคือว่าของไทยมันดูมันกราฟเหมือนมันควบคุมได้มากค่ะอาจารย์
เรายังต้องกังวลว่าเราจะอาจจะกลับไปสู่การแบกรับไม่ไหวในรอบสองได้ด้วยเหรอ
คืออย่างนี้สิ่งหนึ่งที่
ขออนุญาตลองมองอีกมุมหนึ่งนิดหนึ่งเลยนะครับ
เวลาเราเวลาเราจัดการกับโรคไวรัส
พวกนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องมองอย่างหนึ่งคือระบบภูมิคุ้มกันของคน
ระบบภูมิคุ้มกันของสังคมกลับมาเยอะพอหรือยังที่เราจะป้องกัน
ที่เป็นทางการเรายังถือว่าน้อยเราไม่รู้จริงจริงว่าในสังคมเนี่ย
มีคนที่ติดเชื้อเหล่านี้และพัฒนาจนทั้งเกิดมีภูมิคุ้มกันในตัวเองมากน้อยเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่รู้โอกาสถ้ามันเกิดมีการกลับเข้ามาอีก
แล้วคนเหล่านี้ยังไม่มีภูมินั่นหมายความว่าเรากลับมาเข้าสู่รอบที่เกิดการแพร่ระบาดได้
นี่คือจุดที่เราจะต้องจะต้องเฝ้าระวังและคอยติดตามดู
ไม่ได้มองโลกในแง่ร้ายนะครับแต่ผมคิด ว่าเราจำเป็นต้องมองเผื่อไว้ ค่ะ
อาจารย์ค่ะ เชิญอาจารย์ค่ะเพื่ออะไรคะอาจารย์
เพื่อให้ทุกคนยังรักษาสิ่งที่เรายังต้องทำ
ประเทศไทยเราโชคดีมากที่เรามี คนไทยที่ร่วมมือ
แล้วก็ทำในสิ่งที่ดีมากมาตลอดในช่วงเดือนกว่าที่ผ่านมาคือ
ทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองไม่ให้แพร่เชื้อและไม่ให้รับเชื้อ
โดยการล้างมือโดยการใส่หน้ากากโดยการรักษาระยะห่างแล้วก็โดยการอยู่บ้าน
ทีนี้สิ่งเหล่านี้เราเริ่มผ่อนแล้วเราเริ่มผ่อนการอยู่บ้านคือให้ออกไปข้างนอกได้บ้าง
อย่างอื่นต้องไม่ผ่อนเพราะถ้าไม่ผ่อนแล้วเราออกไป
เราออกไปบ้างมีโอกาสจะเจอเชื้อแต่สามอย่างอื่นยังช่วยป้องกันเราไม่ให้ติดเชื้อ
ถึงแม้ว่าโดยพื้นฐานคือเราอาจจะยังไม่มีภูมิคุ้มกันแต่เราก็โอกาสจะสัมผัสเชื้อก็ยังน้อยลง
ผมขอตรงนี้เท่านั้นเองฮะขอให้ทุกคนอย่าผ่อนจนเกินเหตุ
อย่าผ่อนจนเกินไป และถ้าทุกคนยังช่วยกัน
แต่ถ้าตัวเลขมันขึ้นก็ขอให้การตัดสินใจ
ถ้าต้องกลับมาควบคุมก็ขอให้ทำให้ทันกับเวลาครับ
จริงที่อาจารย์ประสิทธิ์เตือนมาตลอดก็คือว่า
อย่างอื่นในแง่ของภาพกว้างผ่อนคลายไม่เป็นไร
แต่ว่าเอาตัวบุคคลเนี่ยอย่าเพิ่งคลายของตัวเราเอง
อันนี้จะช่วยสถานการณ์ได้เยอะเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ ในช่วงของการผ่อนคลายเนี่ย

องค์ประกอบที่หนึ่งคือผู้บริหารประเทศ
พูดกันตรงผู้บริหารประเทศจะต้องเฝ้าติดตามผมเชื่อว่าท่านทำอยู่แล้วแหละ
ก็ติดตามดูสิ่งที่เราเรียกว่าค่าอา
ไปเฝ้าติดตามดูถ้ามันขึ้นมากขึ้นเร็ว
ต้องกล้าตัดสินใจให้เร็วที่จะกลับมาโหมดของการควบคุม

เพื่อเราเปิดให้มารับบริการมากขึ้น
ก็เป็นความรับผิดชอบที่ท่านต้องจัดกระบวนการต่าง

ที่สามคือผู้ใช้บริการคือคนไทยทั้งประเทศ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าถ้ามีความชัดเจนอาจจะขอรบกวนอาจารย์อีกนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวรอดูมาตรการระยะสองก่อนว่าจะออกมาเป็นแบบไหน
แล้วเปิดพื้นที่มากแค่ไหนบ้างนะคะอาจารย์

ทั้งเรื่องเศรษฐกิจทั้งเรื่องคุมโลกเลยนะคะ
แต่ว่าเอาล่ะเราค่อยกลับมาทำให้ทุกอย่างมาเป็นปกติ
แม้ว่าจะเป็นปกติแบบใหม่ก็ตามนะคะเดี๋ยวเราตามกันต่อ
ในสัปดาห์หน้านะคะทางรายการจะตามเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับโควิดอย่างเข้มงวดนะคะ
แต่ว่าพอถัดจากสัปดาห์หน้าไปเราจะเริ่มกลับไปที่ข่าวในลักษณะอื่นแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ส่งมาได้ทุกทางผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ